นี้มาดูเรื่องของปัญหาการซื้อขายสินค้าออนไลน์

ค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีกรณีว่าเกรงว่าจะโดนหลอกหรือเปล่า

พันกว่าบาทสั่งซื้อเสื้อไป ครับ
ไม่ได้เสื้อเงินก็หายไป
หายไปเลยหายเสื้อก็ไม่ได้คนก็หายไปเลย ติดต่อไม่ได้ด้วย

อันนี้เป็นกรณีที่เกิดขึ้นบ่อยก็คือผู้ซื้อจะโดนหลอกใช่ไหมคะ
แต่ว่าในกรณีนี้ก็คือเอ่อเอ่อผู้ขายเนี่ยเป็นคนที่โดนหลอกแทน
ไม่ใช่ผู้ซื้อ ใช่ถูกต้องค่ะ โดนผู้ซื้อหลอก

ก็ไปจับผู้ต้องหาหลอกซื้อสินค้าแบรนด์เนมผ่านสื่อสังคมออนไลน์ค่ะ
ใช้วิธีถ่ายภาพหน้าจอของธนาคารออนไลน์
ขณะที่กำลังโอนเงินไปให้กับผู้ขายสินค้า
แต่แท้จริงแล้วไม่ได้โอนเงินเข้าบัญชีนะคะ
ทำให้ผู้ตกที่เป็นเหยื่อนั้นถูกหลอกไปกว่า สามสิบ คนด้วยกันค่ะ
นายพงศกรเครือพิมายถูกตำรวจสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษหรือ หนึ่งเก้าหนึ่ง
จับกุมพร้อมของกลางเป็นกระเป๋าแล้วก็เสื้อผ้าแบรนด์เนมหลายรายการ
หลังก่อเหตุหลอกซื้อสินค้าผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์
การจับกุมเริ่มต้นหลังตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งได้รับร้องเรียนว่าผู้ต้องหา
มีพฤติการในการติดต่อขอซื้อเสื้อผ้าและกระเป๋าราคาแพง
ทำทีไปสอบถามกับเจ้าของร้านค้าผ่านทางโปรแกรมไลน์ถึงมูลค่าสินค้า
จากนั้นก็ขอเลขบัญชีธนาคารจะโอนเงินให้
ซึ่งผู้ต้องหาบันทึกภาพหน้าจอโทรศัพท์ในขั้นตอนของการโอนเงินออนไลน์
แต่ยังไม่ได้โอนเงินส่งให้เจ้าของร้านค่ะ
เมื่อเจ้าของร้านหลงเชื่อก็ส่งสินค้าให้ทางไปรษณีย์
พลตำรวจตรีพานุรัตน์หลักบุญผู้บังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษหนึ่งเก้าหนึ่งระบุว่า
จากการสืบสวนยังพบว่าผู้ต้องหาใช้ภาพสินค้าของบุคคลอื่น
มาเปิดขายผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ด้วย
และเมื่อมีคนสนใจก็จะให้โอนเงินมาก่อน
จากนั้นก็ไม่มีการส่งของให้
ขณะที่หนึ่งในผู้เสียหายบอกว่าผู้ต้องหาเคยมาติดต่อซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมมูลค่ากว่า ห้าแสน บาท
และขอโอนเงินเข้าบัญชีทางโทรศัพท์รวมทั้งส่งของทางไปรษณีย์
ซึ่งผู้ต้องหาได้ปลอมแปลงข้อมูลบนหน้าจอการโอนเงินออนไลน์

แต่เมื่อตรวจสอบแล้วพบว่ายังไม่ได้มีการโอนเงินให้จึงไม่ได้ส่งของให้ค่ะ
จากการสอบสวนผู้ต้องหาก็รับสารภาพว่าก่อเหตุลักษณะนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
มูลค่าความเสียหายถึงกว่า หนึ่ง ล้านบาท
และมีผู้เสียหายกว่า สามสิบ คนไปแจ้งความดำเนินคดีไว้ในหลายพื้นที่ค่ะ